มาดูเรื่องของรักโลกกันหน่อยนะคะ อย่างที่บอกว่าที่ประจวบคีรีขันธ์มีร้านอาหารตามสั่งร้าน
เขาบอกว่าเขาเป็นร้านรักโลกมากใครเอากล่องข้าวเอาปิ่นโตไปเองเนี่ยนะคะ
แถมไปเลยฟรีจะไข่ดาวก็ได้หรือไข่ต้มก็ได้หนึ่งฟองจ้าแล้วแต่จะเลือกนะคะ
หลังที่ว่าการอำเภอเมืองประจวบคีริขันค่ะ
ป้าเล็กหรือว่านางอรไทยยินดีเจ้าของร้านบอกเลยนะคะว่า
จุดเริ่มต้นเลยของการแถมไข่ถ้านำภาชนะมาใส่อาหารเองเนี่ย
เกิดขึ้นจากที่เห็นเพื่อนที่เป็นครูโรงเรียนอนุบาลทัพสแก่ค่ะ
เขาจัดโครงการโรงเรียนไร้ขยะลดเลิกการใช้พลาสติกจนประสบความสำเร็จ
เล็กก็เลยรู้สึกว่าอยากช่วยลดพลาสติกบ้างจังเลย
ไม่อยากสร้างขยะเพิ่มให้กับโลกจัดโปรโมชั่นบ้างดีกว่า
ลูกค้าคนไหนนำพาชนะจะกล่องข้าวก็ดีปิ่นโตก็ดีมาใส่อาหารเอง
แถมไข่ไปเลยหนึ่งฟองอยากกินไข่ดาวเดี๋ยวแถมไข่ดาว

ใครชอบไข่ต้มก็ให้ไข่ต้มหนึ่งฟองเลยนะคะ
แถมนะถ้านำแก้วน้ำมาเองเดี๋ยวลดค่าน้ำอัดลมให้อีกห้าบาท

อย่างเขาเอากล่องมาเนี่ยมันก็ลดกล่องพลาสติกได้เยอะ
เพราะกล่องนี้เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้
อย่างถ้ากล่องกระดาษก็ยังต้องทิ้งไปเลย
เราต้องการใช้กล่องที่ลูกค้าเอามามากกว่าหรือบินโตก็ได้
จากนี้ทางร้านนะเขาล้างถุงพลาสติกเอากลับมาใช้ซ้ำด้วย
มีการคัดแยกถุงพลาสติกไปขายด้วย
มีการนำหลอดไปให้เด็กนักเรียนทำหมอนให้ผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ซึ่งเมนูอาหารตามสั่งของร้านป้าเล็กเนี่ยนะคะ
มีตั้งแต่ผัดกะเพราผัดพริกแกงข้าวผัดผัดซีอิ๊ว
ราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง